แล้วทุกอย่างความรักมันเกิดขึ้นคือเป็นสิบโทหนุ่มช้ำรัก

อยากจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ซึ่งผมกับผู้หญิงคนหนึ่งได้ตกลงคบกัน

ขาดการติดต่อไปสักพักหนึ่ง

ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปยังค่ายทหารแห่งหนึ่ง

ตนเนี่ยรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง
แอปพลิเคชันหาคู่

แล้วก็ตนเนี่ยก็ได้ไปเล่าให้บ้านของฝ่ายหญิง

ตื่นเช้าอย่างที่บอกเราก็เอาละก็เดี๋ยวเรา

ตนก็จึงโทรไปหาพ่อ

ค่าสินสอดมาเป็นเงินสองแสนบาททองสองบาท

เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะฮะโดยแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยเรียกค่าสินสอดมา
แม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยเขาร้องขอมาแต่งก่อนได้ไหมเรียกมาเอางี้เอาไหม
ค่าดองก่อนเธอค่าดองมาก่อนแสนหนึ่ง เอามาก่อนครึ่งหนึ่ง
แล้วยังไง แสนหนึ่งทองบาทหนึ่ง ตนก็เอ๊ะใจว่าเกิดจากท้องพ่อท้องแม่
มันมีค่ามั่นอะถูกต้องไหม แต่ค่าดองอะมันมีด้วยเหรอ เข้าใจ
ลักษณะเหมือนจองโคต้า เออเหมือนจองโคต้า จองโคต้าลูกสาว
เขาก็บอกอย่างงั้น ส่วนจะได้จองหรือไม่จองอีกเรื่องนะ
โคต้าก่อนนะ เออโคต้าก่อนแล้วค่อยมาได้จอง แสนหนึ่งก่อน
อ๋อวันแต่งอีกแสนนึง ไปเจอกันที่แอปพลิเคชันหาคู่นะ อ่า
ในที่สุดจากนั้นก็บอกเอาละแสนนึงก็โอเครักเขาแล้วเนาะ
ก็จากนั้นก็ไปเอาเงินมาไปซื้อทองแล้วก็เตรียมจัดงาน
ตนก็รีบโอนเงินไปพอถึงวันแห่ขบวนขันหมาก
แต่ทำไมไม่มีคนในหมู่บ้านมาร่วมงานเลย ไม่มีใครมาเลย

ร่วมงานมีแต่ญาติสนิทซึ่งเป็นญาติอย่างเดียวนะ
เฉพาะญาติญาติอย่างเดียวนะพิธีทุกอย่าง
ดูแล้วแบบโอ้โห รวบรัด รวบรัด

นับเงินนะ เฮ้ยมาแล้วเงิน นับสิ นับใหญ่เลยเงินสินสอดทองมั่น
ฮะเอ๊ะไหนไหนไหนช่างภาพอยู่ไหนนะช่างไม่มีช่างภาพเธอ ไม่ต้องถ่าย

ตนกับเจ้าสาวก็แต่งงานประมาณหกวัน

โกเว้นก่อนเงียบเป็นอะไรเงียบ
ตนเลยไปตามถึงที่ทำงานซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคือรู้หลักแหล่งว่าเขาทำงานทำการอะไร
ถือว่าทำงานโรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่งของกรุงเทพตนพยายามถามแล้วก็พูดคุยแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมพูดคุยด้วย
เอาแต่เงียบแล้วนางก็เดินหนีไปโดยพ่อกับแม่แล้วก็พี่น้องเขาตนบอกว่าถูกหลอกแล้วล่ะ
ทั้งหมดน่าจะถูกหลอกแล้วล่ะเบื้องต้นก็ขอ ดำเนินคดีอย่างนี้ถือว่าผิดไหมกัญชัย
ก็คือมันก็แปลกอยู่อะ เพราะว่าแต่งไปหกวันแล้วหายเลย มันก็แปลกแต่เราก็แบบเนาะ
ถือว่าผู้ชายเป็นคนดีมากนะเธอ เพราะมีค่าแบบว่าไปฟังเสียง ใช่ไหม

จะไม่เรียนเชิญใครมาบ้างเลยเหรอความคิดเห็นเดียวกันหมดเลย
เสียใจมากครับเพราะว่า ผมก็คิดว่าจะสร้างครอบครัวแล้วล่ะ แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำกับผมแบบนี้
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา